พาไปที่ร้อยเอ็ดครับปกติแล้วเวลาเรากินโอวันตินหรือว่านมช็อกโกแลตใช่ไหม
เราจะกินในรูปแบบเป็นกล่องบ้างหรือบางคนก็ชงเอา ใช่
ที่ร้อยเอ็ดมาในรูปแบบของน้ำปลาปลาครับ เออ ฮะ
ชาวบ้านเดือดร้อนหนักเลยดูสีสิฮะนี่คือน้ำ ประปาครับนี่คือ
คือประชดใช่ไหม ค่ะ ประชดครับ คุณคลักมาเลยครับ
โอ้โหเหมือนสีโอวันตินนะผมก็เลยประชดแบบนั้นไป เหมือนเหมือน
เออเป็นชาวบ้านบ้านสะทอนหมู่สิบสี่ตำบลขวาวอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาบอกเลยนี่จากน้ำใสพอฉีดออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ไม่โอวัลตินก็ชาเย็นนะฮะสีแบบนี้จริงๆพวกเขาเคยแจ้งเทศบาลไปแล้ว
แต่ไม่มีหน่วยงานใดมาแก้ไขเลย ครับ
ถามชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันปัญหาน้ำประปามีสีขุ่นแบบนี้เนี่ย
เป็นมาหลายเดือนแล้วครับ บางวันน้ำใสบางวันน้ำขุ่น โอ้โห
เคยได้ยินสามวันดีสี่วันไข้ใช่ไหม ค่ะ
อันนี้สามวันใสสี่วันขุ่นครับ

นี่กรองแบบนี้ให้มันใสขึ้นมาครับ
แล้วก็ใช้ล้างถ้วยล้างชามได้บ้างในบางวัน

พวกเขาไม่รู้จะใช้น้ำกันยังไงแล้วครับ
แรกก็ต้องซื้อน้ำจากที่อื่นมาใช้
พอผ่านไปนานโอ้โหนี่เขาซูมให้ดู
มันเป็นตะกอนหรือเป็นสนิมหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะฮะ

บางทีเขาก็ต้องไปซื้อน้ำจากที่อื่นมาใช้แต่
จะไปซื้อบ่อยก็ไม่ไหวครับเปลืองตังค์
อนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเร่งแก้ไขให้ด่วนเลย
นายเทิดภัยวันท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่แห่งบ้านสะทอนก็บอกนะครับว่า
ทีแรกเนี่ยคณะกรรมการของหมู่บ้านเป็นคนดูแลระบบประปาเองนี่แหละ
แต่ว่าต่อมาทางเทศบาลขอเข้ามาบริหารจัดการแทน
แล้วก็เป็นคนเก็บค่าน้ำปลาปลาเองด้วย

แล้วพอมีชาวบ้านมาร้องเรียนเรื่องน้ำปลาปลาแบบนี้
ทางผู้ใหญ่ครับก็ประสานทางเทศบาลแล้วนะ
เทศบาลก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้

เงียบเลยไม่มีการแก้ไขเลย
ก็น่าเห็นใจนะครับน่าเห็นใจชาวบ้านบ้านสะทอนจริง
คือใช้ชีวิตลำบากเลยดูน้ำแบบนี้
คือใช้ล้างจานล้างถ้วยอะไรก็ไม่รู้ว่ามันจะสะอาดหรือเปล่า
ล้างจานยังคิดหนักเลยแบบนี้โอ๊ย
คือไม่รู้ว่าสารส้มจะเอาอยู่หรือเปล่า

นะฮะก็ถ้าน้ำตามลำคงลำคลองพอมันตกตะกอนเนี่ย

ล้างนี่ก็ลำบากนะ เออฮะ